ยภาพของเรือหลวงสุโขทัยจมดิ่งอยู่ใต้ทะเล
แล้วอยู่ในสภาพที่ตั้งตรงคล้ายๆเหมือนกับมีคนเอาไปจับวางแบบนั้น
นี่คือภาพซึ่งเป็นภาพที่กองทัพเรือนะคะบอกว่าเป็นเรือหลวงสุโขทัย
อยู่ใต้ทะเลค่ะอยู่ที่ก้นทะเลความลึกถึงสี่สิบเมตร
ถ้าเทียบกับตึกเนี่ยสูงถึงสิบสี่ชั้นนะคะคุณคิง
เป็นภาพที่ได้มาจากเรือหลวงบางระจันและแน่นอนว่าใช้ระบบการที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องโซน่า ครับ
สแกนลักษณะของเรือ ซึ่งภาพที่เห็นไปนั้นก็จะเป็นลักษณะด้านหน้าของเรือ
ด้านหลังของเรือดูแล้วอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
อย่างที่บอกการจมดิ่งลงไปมันคล้ายกับมีคนจับเรือหลวงสุโขทัย
วางไว้แบบตรงๆบนพื้นดินใต้ก้นทะเล

ลกค่ะ เราทำภาพจำลองให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้นนะคะ
ไปตรวจสอบดูดีๆจะทำให้เรารู้ว่าหัวเรือหลวงสุโขทัย
หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ชี้ไปทางจังหวัดชุมพร
ส่วนท้ายเรือเองหันไปทางอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ
แต่แน่นอนว่าหลายคนสงสัยการที่หัวเรือหลวงสุโขทัย
หันหน้าไปทางจังหวัดชุมพร อาจเป็นเพราะ
ต้องการที่จะกลับไปร่วมภารกิจสุดท้าย
นั่นก็คืองานพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ซึ่งเป็นองค์พระบิดาของทหารเรือไทยที่หาดทรายรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ
เนื่องจากก่อนวันเกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัย
เดินทางค่ะจากท่าเรือสัตหีบชลบุรีไปยังจังหวัดชุมพร
แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงไม่สามารถทอดสมอเรือได้นะคะ
จึงจำเป็นต้องออกจากจังหวัดชุมพรไปยังท่าเรือบางสะพาน
แล้วหันหัวเรือไปทางท่าเรือสัตหีบเพื่อเดินทางกลับ
แต่ระหว่างทางเรือเกิดปัญหาแล้วสุดท้ายก็จมลงสู่ก้นทะเล
ซึ่งก็น่าแปลกตรงนี้นะครับถ้ามองกันในมุมของความเชื่อ
บางคนอาจจะมองว่าจริงๆแล้วหันหัวเรือกลับเข้าหาทางสัตหีบชลบุรีแล้วนะ ค่ะค่ะ
แล้วมาประสบเหตุอับปางแต่ทำไมพอไปเจอที่ใต้ทะเลภาพที่ได้เนี่ย
แล้วพอวัดองศาแล้วกลายเป็นว่าหัวเรือเนี่ยเหมือนถูกหันกลับไป
แล้วชี้เข้าสู่พื้นที่จังหวัดชุมพร ในพื้นที่ของศาลเสด็จเตี่ย ใช่ค่ะ
อันนี้เรื่องของความเชื่อเขามองว่าเหมือนกับเป็นการทำภารกิจ
ถวายความเคารพสดุดีพระเกียรติยศของเสด็จเตี่ยหรือไม่อย่างไร
นั่นน่ะสินี่หลายคนก็มองเป็นเรื่องนั้นซึ่งหัวเรือที่หันไปเนี่ยคุณผู้ชมคะ
อย่างที่คุณคิงบอกว่าหันไปทางจังหวัดชุมพรคือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
แต่บางคนมองว่าการที่เรืออยู่ในสภาพแบบนี้เนื่องจากใต้ทะเลมีคลื่น
แล้วอาจจะพัดจนเรือเนี่ยอยู่ในลักษณะดังกล่าวที่เราเห็น
มันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับถูกจับไปวางไว้หรือเปล่า
ก็เป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมลองดูนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือการค้นหาและการลงไปสำรวจ
หลังจากที่เราได้ภาพนี้แล้วเนี่ยฮะคุณผู้ชม ค่ะ
การจะลงไปให้ถึงตรงจุดนี้อย่างที่คุณขวัญบอก สี่สิบ เมตรนะลึกนะฮะ ใช่ค่ะ
ตึกสิบกว่าชั้นแล้วการจะลงไปให้ถึงแล้วรีบกลับขึ้นมาอย่างปลอดภัยไม่ใช่เรื่องง่าย
หลังจากที่เรือหลวงบางระจันครับพร้อมกับเครื่องโซน่าได้สแกนภาพเมื่อสักครู่นี้มาแล้ว
ไปดูว่าเรือโครงเคลงหรือว่ามีหลักฐานของผู้สูญหายที่กำลังค้นหาอยู่หรือไม่อย่างไร
เราจำลองภาพกราฟิกแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
สำรวจเสร็จแล้วเรือหลวงราวีพร้อมกับนักประดาน้ำจากกองทัพเรือ ห้าสิบสาม นาย
จะลงไปสำรวจใต้น้ำวางกำลังแบบนี้ครับลงไปครั้งละสองนายแต่ละครั้งจะใช้เวลานานไม่เกินสิบนาที
ก่อนจะไปวางจุดทุ่นบอกตำแหน่งหัวเรืออยู่ตรงไหนท้ายเรืออยู่ตรงไหน วางให้ชัวร์ครับ อืม
และจากนั้นเขาจะทำอะไรจะวางเส้นแนวเชือกตั้งแต่หัวเรือ ยาวไปท้ายเรือ เพื่อให้นักประดาน้ำคนอื่น ๆ ที่ลงไปเนี่ยไต่เชือกครับคือต้องมีคนนำไปกำหนดจุด mark จุดแล้วไต่เชือกลงไปฮะ บริเวณเรือและพื้นที่รอบๆ ส่วนทางกราบซ้ายของเรือ ก็คือจุดที่เรือเริ่มเอียงตอนแรก เลยเนี่ยจาก ฝั่งซ้ายจาค่ะอืมค่ะ ก หกสิบ องศาเป็น แปดสิบ องศา แล้วค่อยๆ จมดิ่งลงไป ส่วนท้ายจมก่อน ยังไม่พบผู้สูญหายในพื้นที่กราบด้านซ้ายของเรือนะครับ แต่ในตัวเรือในห้อง
รื่องเรือเนี่ยนะฮะตอนนี้ยังเข้าไปไม่ได้ เหตุผลเพราะว่ากระแสน้ำแรงและก็ขุ่นถ้าหากเข้าไป เขากังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยฮะ กลัวเรื่องของอุบัติเหตุดังนั้นตอนนี้เนี่ยภารกิจการดำลงไปใต้ทะเลไปบริเวณจุดที่เรือจมสำรวจได้แค่บริเวณรอบตัวเรือเท่านั้น เดี๋ยวมีความคืบหค่ะ น้ารายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ